คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้สวัสดีมาตาเราเป็นหนึ่ง
เป็นประโยคที่คุ้นหูมาก
คือต้องยอมรับนะว่าเป็นละครที่กระแสแรงแล้ว
ก็เป็นละครที่ฮิวใจใครหลายคน

หรือว่าคุณหมอเป็นหนึ่งของพวกเรานี่เอง

อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูซีนร้องเพลงของเป็นหนึ่งสักนิดนึง
บอกเลยว่าอบอุ่นละมุนใจ
และช่วงท้ายจับตาดูดีค่ะ

ให้เจมส์ร้อง โอ้ครับ เหลือเกิ น เจมส์ครับ
เพลงนี้ชื่อเพลงเหมือนเคยครับ อ๋อ

ฉันก็คงจะบอก ฉันรัก อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกให้ว่าเพลงนี้วันนี้วันนี้เปลี่ยนชื่อเพลงว่าเหลือเกินพี่โตผมก็ไม่รู้ผมจะ ผม พี่โต
ไม่เป็นไรนะฮะ ได้ครับ ฉันก็คงต้องบอกฉัน ฉันรักเธอ เหมือนเคย พี่ตัวอย่างนั้นผมขอแก้ตัวอีกรอบได้ไหมครับ ก็คือเนื้อเพลงฉัน รักเธอเหมือน เคย ค่ะ เออ เหมือน เคย
เมื่อวานนี้คุณหมอเป็นหนึ่งเขาไปออกงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่า

ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันเนาะเป็นความน่ารัก
เรียกเสียงกรี๊ดได้ล้นห้างกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่ามาตาลดาเนี่ยเขาปังจริง
ไปไหนมาไหนหนุ่มเจมส์บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครเรียกเจมส์แล้วนะ

ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหผมดีใจมากเลยนะ
ที่เป็นแฟนให้การต้อนรับกับละครเรื่องนี้เป็นอย่างดี
ซึ่งในละครเนี่ยเขาชอบมาตาใช่ไหม
แต่ในชีวิตจริงเนี่ยเป็นหนึ่งเขามีมาตาตัวจริงนะคะ
นั่นก็คือสาวโฟม
หลายคนบอกว่านี่แหละมาตาในชีวิตจริงของเป็นหนึ่ง
งานนี้หนุ่มเจมส์จะว่ายังไงไปดูกันค่ะ หลายคนแซวเลยว่าโฟมมาตาตัวจริง เขินจังเลยครับ ครับ เออของอาต้อย เขาเขินน่ะแต่เขินก็ยังหล่อ โอ้อยากไปวิ่งกับเขาจังเลย ใช่
พักก่อนแม่พักก่อนขอแก้ไขเมื่อสักครู่นี่นะ เพลงเหมือนเคยเนี่ยเป็นของอาต้อยเศรษฐา พูดผิดพูด ผิดแต่ว่าคุณโตเขาเอามาร้องกับหนุ่มเจมส์ อะหนุ่มเจมส์เขาเล่าให้ฟังต่อนะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่ามาตาลดาเรตติ้งจบเกินห้า ห้านี่ถือว่าเยอะมากนะ ในในใน เลี้ยง อืมอ๋ออ้าว ค่ะ อ่า เยอะ มาก
ของเรตติ้งอะ เขาบอกว่าเขาจะไปแก้บนซึ่งเขาบนไว้ ยุคนี้
ถ้ามันเกินห้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปแก้บนวิ่งสิบกิโลเลย
พอตอนจบได้เรตติ้งห้าจุดเจ็ดปุ๊บโอ้โหนี่เลยค่ะ
ชวนทีมงานนักแสดงไปแก้บนพากันไปวิ่งสิบกิโล
ซึ่งทุกคนเต็มใจมากนะ

ต้องส่วนปลายปีที่จะถึงนี้หนุ่มเจมส์และพี่แอน
ทองผสมเขาเตรียมฟิตร่างกาย

ถูกต้องค่ะเป็นฟูมาราทอนสี่สิบสองกิโล
ครั้งแรกในชีวิตคือมันระยะยาวมากเลยนะ

เออลองไปฟังเสียงหนุ่มเจมส์กันหน่อยค่ะ

แต่ว่าผมไม่เคยวิ่งถึงแบบฟูลมาราทอนเลย
เพราะว่าฟูลมาราทอนมันเป็นเรื่องที่
ที่มันต้องอาศัยการซ้อมแบบเยอะมากครับ

ก็เลย ลองดูแล้วกันไหนก็
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบเปิดกล้องอะไรอย่างนี้ครับ

ผมน่าจะไหวพี่แอนก็น่าจะไหวแหละมั้ง
แต่ก็อยู่ที่ช่วงซ้อมนี่แหละครับ
ตอนนี้ก็พยายามกำลังแบบ ดันกันไปอยู่ครับ
ว่าเราจะจบมาราธอนกันให้ได้